บอกเลยชาวบ้านก็ช็อกเหมือนกันเจอจราเข้
แต่มันไม่ได้มาทั้งตัวมันมาแค่หัวเท่านั้นเอง
ลอยเกยตื้นขึ้นมาหัวไอ้เข้นี่แหละค่ะ
อยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชนบุรี
มันเหลือแต่หัวและตัวมันไปไหน

โอ้โหชาวบ้านบอกว่าสงสัยตัวมันเนี่ยถูกเอาไปทำอาหารแล้วล่ะมั้ง
รอผู้เกี่ยวข้องเอาไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงก่อน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปบริเวณริมอ่างเก็บน้ำ
บางพระอำเภอศรีราชาชนบุรีเมื่อวานนี้นะคะ
คือมีคนใช้เฟซบุ๊กเนี่ยโพสต์ข้อความแล้วก็ภาพ
จราเข้ที่ลอยมาเกยตื้นบริเวณนี้
ชาวบ้านตกใจแล้วก็วิตกกังวลด้วยนะคะ
พอทีมข่าวลงไปถึงพื้นที่เจอจริงค่ะ
เจอแต่หัวจราเข้อายุเนี่ยเขาบอกประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนะตัวประมาณนี้
แล้วก็ลักษณะน่าจะเพิ่งตายด้วยเพราะว่าอะไร
สภาพเนื้อบริเวณหัวเนี่ยมันยังไม่เปื่อยยังไม่ยุ่ย
ทางด้านนายุทธ์พิมพฤษชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
เขากำลังหาปลาอยู่แถวอ่างเก็บน้ำนี่แหละนักข่าว
พอช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาจู่หุ้ย
เห็นวัตถุบางอย่างลอยมาติดกับสายยางสูบน้ำ
เดินเข้าไปดูเกือบเป็นลมค่ะเขาบอกเจอหัวจราเข้
แต่ไม่มีลำตัวหรือว่าชิ้นส่วนอื่นนะฮะ
แล้วก็ไม่มีร่องรอยถูกกัดแทะนะฮะ
ก็เลยคาดว่าชาวบ้านอาจจะนำจราเข้มาชำแหละเนื้อหรือเปล่าทำเป็นอาหาร
แล้วเหลือส่วนหัวที่กินไม่ได้โยนทิ้งอ่างเก็บน้ำ
แต่ชาวบ้านมาเจอเดี๋ยวเขาตกใจไง
เรื่องต้นชาวบ้านยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
ว่านี่จอราเข้ถูกฆ่าเพื่อนำเนื้อไปทำอาหารจริงหรือเปล่า
ก็ต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบอีกครั้ง
รวมไปถึงว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันมีจราเข้ตัวอื่นอีกด้วยหรือเปล่า
นั่นน่ะคือสิ่งที่ชาวบ้านกลัว
ตัวที่เห็นเนี่ยยังตัวเล็กตัวน้อยนะ

หรือมันโดนตัวใหญ่ทำร้ายมาหรือเปล่า